คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยเห็นคลิปนี้กันแล้วหรือยังคะ
คลิปที่คุณยายท่านหนึ่งหน้าตาเขียวช้ำปูดบวมยืนตัวสั่นอยู่กลางตลาด
บอกช่วยด้วยช่วยยายด้วยยายถูกหลานทำร้ายมา
เอาปัสสาวะอุจจาระราดหัวป้ายหน้าแล้วไล่ยายออกจากบ้าน

ช่วยได้ยายแล้วแล้วแล้ว แจ้งความยังไงคะ

อยู่นี่แหละครับเดี๋ยวผมให้รถพยาบาลมาดูหน่อยนะครับ
นี่มีป้าแกช่วยดูอยู่ครับตอนนี้ครับโดนหลานทำร้ายมา
หลานทำร้ายครับ ทีแล้วไล่ออกจากบ้านยายไม่มีที่
นี่ค่ะ คลิปนี้ถูกโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก จาก account ที่ชื่อเนี่ย

ประนามหยามเหยียดแล้วก่นด่าหลานแบบ
ไม่มีที่สิ้นสุดเลยจริงนะ

ทำกับยายแบบนี้ได้ยังไงคุณผู้ชมเราตามให้นะตามไปถึงบ้านตามไปคุยกับหลานด้วยนะว่าทำไม
กับยายแบบนี้ค่ะผู้สื่อข่าวเราไปที่จุดตั้งต้นคือที่ตลาดแห่งนี้ก่อน
ตลาดเทศบาลห้าหรือตลาดประตูผี
ได้คุยกับคุณรุ่งนภาแม่ค้าในตลาดเขาบอกว่า
คุณยายท่านนี้ชื่อยายมณฑาอายุแกประมาณเจ็ดสิบปีแล้ว
เมื่อก่อนแกก็เป็นแม่ค้าในตลาดนี้แหละ
ขายข้าวต้มมัดอยู่เมื่อวาน
เห็นคุณยายแกเดินมาในสภาพตัวสั่นหน้าช้ำไปครึ่งหน้าคุณ
ปูดบวมเขียวช้ำแบบนี้หมดเลยตกกระจายกันทั้งตลาด
บอกยายยายเป็นอะไรยายมณฑาเกิดอะไรขึ้น
ยายบอกหลานทำร้ายเนี่ยยายอยากแจ้งความ
แต่ยายไม่มีบัตรประชาชนค่ะ หลานยึดบัตรไป
ครับ โอ้โหทุกคนตกใจมากเห็นสภาพยายแล้วบอกรับไม่ได้
เป็นหลานในไส้ทำร้ายยายแบบนี้ได้ยังไง
แต่ หลายคนบอกว่า ถูกหลานทำร้ายจริงเหรอ
เพราะบาดแผลมันหนักหนาสาหัสมากเลยนะยาย
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยต้อง เอาเรื่อง ถึงที่สุดเลย นะ แกนั่งสั่นนั่ง คนสั่นไม่สบายเนาะก็เห็นแกนั่งสั่นนั่งแบบ คนสั่นไม่สบายเนาะก็สภาพที่พี่เห็นแล้วพี่แบบ มันนับไม่ได้ไงแกไม่มีบัตรอะไรสักอย่างเลย มันข้างในตามันเขียวอะมันแดงมันแดงช้ำมากแล้ว บาดแผลบาดแผลที่พี่เห็นเนี่ย
เขียวยาวเลยอย่างนี้เลยอะใช่ ถามใครก็บอกโดนหลานตีใครถามก็ว่าหลานตี
พี่ก็ไม่ได้ปักใจเชื่อถึงขนาดนั้นหรอกว่า

พี่ก็บอกว่ามันก็เกินเกินคนแล้วนะมันไม่ใช่คนแล้วนะ
แต่ว่าต้องถามยายอีกทีหนึ่งว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
เบื้องต้นตอนนี้คุณยายเนี่ยถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราช
ตำรวจกู้ภัยก็ประสานญาติให้มาดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
เรื่องนี้บอกว่าถ้าคุณยายถูกหลานทำร้ายจริง
คุณยายอยากเอาเรื่องคุณยายแจ้งความได้เลยนะ

ใครเล่นโซเชียลนานน่าจะมีภูมิคุ้มกันแล้ว
ว่าอย่าเพิ่งออกตัวแรง

ทุกคนเห็นไม่มีใครที่ไม่เป็นห่วงคุณยายเลย
เพราะว่าเนี่ยหน้าผากซ้ายปูดตาซ้ายช้ำมีรอยแดงช้ำไปครึ่งหน้า
โอ้โห ยายแกอายุมากแล้วอะไปคุยกับหลานเลยค่ะ

คดีพลิกค่ะคุณ ไปคุยกับหลานเป็นหลานสาว ฮะ
หลานบอกพี่ฟังหนูก่อน หนูไม่ได้ทำร้ายร่างกายคุณยาย
คุณยายเนี่ย อะเอาเรื่องเลยนะ คุณยายแกไม่สบาย ครับ
อยู่ตัวคนเดียวลูกลูกตายหมดแล้วหนูที่เป็นหลานเนี่ย
รับแกมาดูแลดูแลได้สี่ปีแล้วคุณยายแกป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบ
และแกก็มักจะมีพฤติกรรมชอบเรียกร้องความสนใจ
เรียกร้องยังไง บางวันเอาหัวโขกโต๊ะ ครับ
บางวันเอาหัวโขกประตูแล้วบางทีแกก็โวยวาย
ประกอบกับแกกินยาสลายริ่มเลือดค่ะ การกินยาสลายริ่มเลือดเนี่ย
คือทำให้เส้นเลือดมันเปราะเวลากระแทกอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ย
มันจะช้ำมันจะบวมมันจะเหมือนกับว่าเขียวช้ำบวมอย่างเงี้ย
มากกว่าคนปกติอยู่แล้วเธอบอกเธอในฐานะหลานสาว
ดูแลคุณยายมาตลอดดูแลอย่างดีช่วยรักษาพาหาหมอด้วย
วันที่ไปเจอคุณยายแกอยู่ที่ตลาดเนี่ยเธอบอกวันนั้นไม่รู้เหมือนกันว่ายายออกจากบ้านไปได้ยังไง
จนออกมาเป็นคลิปเนี่ยเธอบอกโอ้โหเธอโดนด่ายับเยินไปหมดเลยเลย
บอกขอชี้แจงหน่อยแล้วเธอเองก็เป็นคนติดต่อให้ตำรวจพายายไปรักษาที่โรงพยาบาล
อะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหนึ่งอย่าเพิ่งออกตัวแรง
และสองเดี๋ยวให้ตำรวจเขาเป็นคนจัดการแล้วกันเนอะ
ว่าความจริงเนี่ยเป็นของฝั่งหลานสาวหรือเป็นฝั่งของคุณยายกันแน่
เพราะว่าถ้าถึงมือหมอแล้วเนี่ยคุณหมอตรวจสอบได้แน่นอนว่า
เป็นจริงที่หลานสาวบอกไหมกินยาสลายริ่มเลือดป่วยเป็นเส้นเลือดตีบจริงหรือเปล่า
พฤติการเป็นยังไงเชื่อว่าคุณหมอบอกได้ ครับ
แล้วเราก็น่าจะได้รู้ความจริงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นหรือเปล่า
เพราะว่าถ้ามีตำรวจก็ต้องแจ้งความแน่นอนอยู่แล้ว